หน้านี้ชาวประชาชื่นแล้วก็ย่านใกล้เคียงวิตกกังวลกันมาก
หลังจากพบว่ามีผู้ติดโควิดสิบเก้าเนี่ยไปตัดผมไปกินติ่มซำนะฮะ
ล่าสุดสวบคเขาตรวจสอบแล้วเขาก็ยืนยันแล้วเชื่อมั่นว่า
จะไม่มีการแพร่ระบาดที่ร้านตัดผมและร้านอาหาร
ตามที่ผู้ป่วยไปใช้บริการเพราะว่าจากการตรวจสอบ
พบว่าทั้งสองแห่งนั้นมีมาตรการที่ค่อนข้างจะเข้มงวดแล้วก็ครบถ้วนทีเดียวนะครับ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคนะครับแถลงการวันนี้
มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มเพียงสองราย
เป็นกลุ่มที่มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อหนึ่งราย
ก็คือเป็นหญิงชาวจีนอายุ สี่สิบหก ปีเป็นภรรยาของผู้ป่วยชาวอิตาลี
ที่เขาอยู่ที่ภูเก็ตซึ่งพบไปแล้วก่อนหน้านี้
ผู้ป่วยรายนี้เดินทางเข้าประเทศไทยเก้ามีนาคม
และตรวจพบเชื้อ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมแต่ไม่มีอาการแต่อย่างใดครับ
อีกรายเป็นผู้หญิงไทยเหมือนกันอายุห้าสิบห้าปี
กลับมาจากรัสเซียวันที่ยี่สิบพฤษภาคม
แล้วก็ไปกักตัวที่ชนบุรีไปตรวจพบเชื้อ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม

ขณะที่ผู้ป่วยที่หายเพิ่มวันนี้ก็เจ็ดรายกลับบ้านไปแล้ว

เป็นหญิงไทยอายุห้าสิบหกปีซึ่งเป็นชาวชุมพรนะครับ
เนื่องจากว่าเขามีโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน
ความดันในโลหิตสูงแล้วก็ไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย
พอมีเชื้อเข้าไปก็เริ่มมีอาการไข้หอบเหนื่อย
แล้วก็เข้าโรงพยาบาลยี่สิบเก้ามีนาคม
แล้วก็ไปตรวจพบเชื้อตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษายน
อาการก็แย่ลงแย่ลงแล้วก็เสียชีวิต ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
ด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน
ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมในไทยทั้งหมด สามพันสี่สิบสอง ราย
กลับบ้านไปแล้ว สองพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ราย
อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับห้าสิบเจ็ดรายแล้วก็เสียชีวิตตัวเลขเดียวกันเลยห้าสิบเจ็ดศพนะครับ
โศกสบคบอกว่ามีการตั้งข้อสังเกตด้วยว่าระยะหลัง
ทำไมพบผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการอะไรเลยมากขึ้น
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขต้องทำการศึกษาว่ามันเป็นเพราะอะไร
สำหรับกรณีการติดเชื้อของชายไทยอายุ เจ็ดสิบสอง ปี
ซึ่งเป็นผู้ป่วยยืนยันมาก่อนหน้านี้นั้นเนี่ย
พบว่าช่วงเวลาที่มีโอกาสรับเชื้ออยู่ที่วันที่ สามสิบ เมษายนถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม
เพราะว่าเขาเข้าออกโรงพยาบาลเพื่อรักษาโรคประจำตัวหกครั้ง
แล้วก็ไปตลาดที่นนทบุรีหนึ่งครั้ง
ก่อนวันที่สิบแปดพฤษภาคมไปตัดผมแถวประชานิเวศ
แล้วก็ไปกินติ่มซำในร้านอาหารย่านนั้น
ทั้งนี้จากการตรวจสอบของกรมควบคุมโรคพบว่า
ทั้งสองแห่งที่ผู้ป่วยคนนี้ไปเนี่ย
ก็ดำเนินการตามมาตรการของทางสาธารณสุขอย่างครบถ้วน

ว่าจะไม่มีการแพร่เชื้อไปให้คนอื่น

ไปกักตัวแล้วสิบสี่วันนะส่วนคน
ที่ไปใช้บริการไปตัดผมก่อนหลังหรือว่าช่วงเดียวกันกับคนที่ป่วยเนี่ยนะหากไม่มั่นใจว่าคุณเนี่ย มีอาการหรือว่าติดเชื้อหรือเปล่าคุณสามารถแจ้งได้ไปตรวจได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ